คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่ฉะเชิงเศร้า
มีคุณครูท่านหนึ่งนะคะคุณครูเนอายุสี่สิบแล้ว
เป็นผู้ช่วยคณะบดีมหาวิทยาลัยชื่อดังในฉะเชิงเศร้า

ตั้งแต่เมื่อวันครูที่ผ่านมาค่ะสิบหกมกราคม
เพื่อนที่ทำงานก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่ไปทำงาน

ญาติก็บอกว่าติดต่อครูเนไม่ได้เลยก็เลยไปหาที่บ้าน
บ้านก็ปิดเหมือนไม่มีใครอยู่แต่ก็เพื่อนเพื่อนที่ทำงานบอกว่าสงสัย
ทำไมติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะก็เลยหากุญแจสำรอง
ไขเข้าไปเข้าไปดูในบ้านครับพอเข้าไปในบ้านเนี่ยนะคุณผู้ชม
โอ้โห ครูเนเสียชีวิตอยู่ในบ้านเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
สภาพศพคือเปลือยกายนะคะไม่ใส่อะไรเลยคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสาเหตุ
การเสียชีวิตคืออะไร มีรอยเลือด มีรอยปีนป่ายในบ้าน
แต่ประตูบ้านยังล็อกอยู่ปกติไม่มีรอยงัดแงะอะ ครับ
แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายด้วยนะคะ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาก็เลยไปตรวจสอบ
หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ที่ถนนพระยาศรีสุนทรอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ในบ้านเนี่ยค่ะรอยเลือดหยดเป็นทางยาวเลยนะคะ
ในห้องน้ำชั้นสองพบศพครูเนอายุ สี่สิบ
เป็นผู้ช่วยคณะบดีมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
สภาพศพของครูเนก็คือนอนหงายเปลือยกายอยู่ค่ะ
มีผ้าขนหนูสีชมพูคลุมตัวคือคลุมตั้งแต่หัวไปถึงขาเลยนะคะ
ที่คอมีผ้าขนหนูสีชมพูรัดคออยู่ด้วยอะ แล้วก็น้ำลายฟูมปากด้วย
โถส้วมค่ะมีร่องรอยการเคลื่อนจากตำแหน่งเดิม
เหมือนกับเคลื่อนย้ายร่างของครูเนด้วยอะครับ
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยนะคะ อืม
ตอนไปพบศพคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
รถยนต์รถจักรยานยนต์ของครูเนยังจอดอยู่
แต่โทรศัพท์มือถือของครูเนหายไป อ่า
เพื่อนบ้านบอกว่าครูเนเขาอยู่บ้านเพียงลำพังนะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปสอนไปเช้ากลับมืดก็เป็นอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน
เมื่อวันครูพระฤหัสบดีที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เห็นครูเนออกจากบ้าน
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าครูเนยอาจจะป่วย
อาจจะไม่สบายอะไรแบบเนี้ย จนสิบแปดมกราคม
เพื่อนครูเน เห็นว่าผิดสังเกตโทรศัพท์มาหาก็ติดต่อไม่ได้
มากันที่บ้านบ้านปิดประตูใส่กุญแจเหมือนไม่มีคนอยู่บ้าน
ก็เลยโทรศัพท์ไปหาแม่ของครูเนค่ะ
ที่ตำบลกุฎโง้งอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
แม่ของครูเนบอกว่าครูเนไม่ได้กลับมาบ้านนะ
ก็ติดต่อครูเนไม่ได้เหมือนกันทีนี้แหละ
ไขเข้าไปในบ้านเลยนะคะพอเปิดเข้าไปก็มาพบศพครูเนเสียชีวิตอยู่ใน
ห้องน้ำอะค่ะ วันศุกร์เขาก็โทรหากันก็ไม่ติดคือเหมือนโทรศัพท์โดนปิดไป เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาวันเนี้ยวันเนี้ยวันเสาร์
เขาก็มาทำงานกันอีกเขาก็ติดต่ออาจารย์นี้ไม่ได้อีก

มีรถจอดอยู่ทั้งคู่แต่ทีนี้เปิดประตูไม่ได้
แต่มีประตูมันล็อกพี่ไม่แน่ใจว่ามันล็อกข้างในหรือข้างนอก

พ่อแม่เขาก็มาเปิดกุญแจให้อย่างเงี้ยเขาติดต่อ
วันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
นำชุดสืบสวนลงพื้นที่นะคะ

ได้เชิญเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันไปสอบปากคำ
นายถนอมมากตันอายุสี่สิบสี่ปี
เพื่อนบ้านคนนี้ถูกเรียกไปสอบปากคำถูกตรวจดีเอ็นเอด้วยนะคะ
นำไปเทียบเคียงกับดีเอนเอที่ผ้าขนหนูของครูเนค่ะแล้วก็ไปดูรอยเท้าตามผนังบ้าน
รอยปีนป่าย คือต้องเอาไปเทียบ ดี เอ็น เอ เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าใครเข้าไปในบ้าน
ก็เลยต้องคุยกับเพื่อนบ้านก่อนแหละเป็นคนแรกเพื่อนบ้านคนนี้นายถนอมคนนี้บอกว่าผมบริสุทธิ์ใจนะ
ขอไปให้ปากคำด้วยความบริสุทธิ์ใจให้ความร่วมมือทุกอย่างตรวจดีเอ็นเอก็ได้
อะไรก็ได้รอยเท้าก็ได้ให้ตรวจหมดครับยืนยันว่าวันเกิดเหตุเขาไปทำงาน
มีเวลาเข้าออกงานชัดเจนส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทสนมกับครูเนผู้ตายไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่
ต่างคนก็ต่างไปทำงานเจอหน้ากันบ้างก็ยิ้มทักทายปกติ
ปกติแล้วครูเนไม่ค่อยมีแขกไม่ค่อยมีเพื่อนมาที่บ้านส่วนใหญ่อยู่คนเดียว
คืนที่เกิดเหตุก็ไม่ได้ยินเสียงไม่มีอะไรผิดสังเกตตัวเองเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัด
ไปงานบุญของญาติกลับมาอีกทีคือสิบแปดมกราคมก็มารู้ว่าครูเนที่อยู่บ้านติดกันเนี่ยเสียชีวิต
ครับตอนที่ยังไม่เจอศพก็ไม่ได้กลิ่นอะไรอ่าไม่มีอะไรผิดสังเกตเลยนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกแต่มีรอยเท้า มีรอยเหมือนกับปีนป่าอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อนี่ไงรอยอีก
คือไม่มีร่องรอยการต่อสู้งัดแงะไม่มีแต่ว่ามันก็มีรอยเออมันจะเป็นรอย
มีรอยเลือดรอยลากอย่างงี้ด้วยไงก็เลยงงมากว่าเออเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ได้ยินเลยเพราะว่าถ้าผมขึ้นนอนปุ๊บข้างบนผมจะมีทีวีเหมือนกัน
เปิดทีวีบางเสียงมันก็จะกล้อง ตามตาม วอลุ่มอยู่แล้วก็น่าจะไม่ได้ยิน
พอใกล้ใกล้เคิ้มหลับผมก็จะปิดนอนเลย น่าจะเป็นเหตุหนึ่งอะที่ที่ที่ให้ให้ให้
ก็โอเคไปให้ไปก็ไปให้บันทึกประจำวันแล้วก็ตรวจดีเอนเอ
ใช่ครับก็คือวันที่ผมกลับมาพอดี คุณแม่คุณแม่ทางทางทาง

คุณป้าก็บอกว่าลูกเสียนะ

บอกอ้าวลื่นล้มหรือเปล่า
เขาบอกว่าต้องรอรอแพทย์มาพิสูจน์

เป็นเสียงแบบคนตายอยากจะให้รู้อยู่ตรงนี้มีไหม ไม่มี
แล้วข้าวผงข้าวฝันอะไรก็ไม่มี

ไม่ได้แบบเออมาคุยกันหนุ่งกันหนิงอะไร
ไม่ก็คือเจอกันยักหน้าแล้วก็ต่างคนต่างเข้าห้อง
เพื่อนบ้านคนนี้ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ

เท้าตรวจได้หมดยืนยันว่าไม่เกี่ยวนะคะครับคนในหมู่บ้านก็บอกว่าช่วงกลางคืนซอยบ้านครูเนค่ะ
มันค่อนข้างมืดไม่ค่อยมีแสงไฟแล้วหลังบ้านเป็นป่ารกทึบนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องของโจรยกเขาบ่อยเป็นกลุ่มวัยรุ่นจากพื้นที่อื่น
ปีนไปขโมยของตามบ้านนะคะแต่ว่าเจ้าของบ้านตื่นมาเจอยิงปืนไล่
ช่วงหลังหลังโจรห่างหายไปไม่ค่อยมีโจรสักเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าครูเนอยู่คนเดียว
แล้วมีโจรแอบเข้ามาในบ้านมาก่อเหตุหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องส่วนตัว
คือไม่มีใครรู้เห็นเลยนะคะว่าครูเนเคยทะเลาะกับใครไหม
มีปากเสียงอะไรกับใครไหมเพราะว่าทุกคนเขาก็เหมือนกับว่า
ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมาก
แต่มีมานานมากแล้วตั้งแต่แรกเลยตอนหมู่บ้านนั้นเปิดใหม่นู่นครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะมามีเรื่อง
ลักษณะมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็เหมือนโจรขึ้นธรรมดาแหละครับตอนหมู่บ้านเปิดใหม่ใหม่โจร
แต่มันมาจากทางฝั่งนู้นไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
มันยังไม่ทันจะได้ขึ้นหรอกเจ้าของเขาอยู่พอดี เขาเห็น
นั่นแหละเขาก็เลยเอาปืนยิงไปมันก็ไปมันก็หนีไปแต่จับไม่ได้หรอกครับ
แต่มันนานแล้วไม่มีมานานแล้วในหมู่บ้านมันไม่มีเด็กวัยรุ่นไม่มีอะไรเลย
สำหรับร่างของครูเนนะคะญาตินำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร
กับแม่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวนะคะเพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้
เบื้องต้นค่ะ คุณหมอบอกว่าสาเหตุการตายของครูเนเนี่ย
เสียชีวิตจากระบบการไหลเวียนเลือดผิดปกติและการหายใจล้มเหลว
ก็เลยไม่รู้ว่าครูเนล้มเองตอนอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่ามันก็มีข้อสงสัยหลายอย่างที่ต้องตรวจสอบเพิ่ม
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่าบ้านของครูเนเนี่ยไม่มีร่องรอยงัดแงะ
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นแต่มันมีรอยปีนผนังบ้าน มีรอยเท้า
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารอยเท้าเป็นรอยเท้าเดิมที่เหมือนกับมีใครมาซ่อมมีช่างมาซ่อมอะไรหรือเปล่า
แต่มันก็ยังสงสัยคุณภาคภูมิคุณผู้ชมโทรศัพท์มือถือของครูเนหายไป
กุญแจบ้านของครูเนก็หายไป
ก็อาจจะหายไปเพราะคนร้ายเอาไปหรืออาจจะยังหาไม่เจอก็ไม่
ก็ไม่รู้มีรอยเลือดหยดอยู่ในบ้านครับมีรอยเลือดอยู่พื้นชั้นล่างแต่ศพของคุณเนเนี่ยอยู่ห้องน้ำชั้นสอง
คือรอยเลือดที่หยดภายในบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าดูแล้ว ปรากฏว่ามันเป็นรอยน้ำลูกพรุน ที่หกเปื้อนพื้นชั้นล่าง
อยู่ระหว่างการขยายผลตรวจสอบนะคะครับทีมข่าวของเรา
ก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีบ้านเกิดของครูเน บ้านล็อกนะคะ
เพราะว่าไม่มีใครอยู่เพื่อนบ้านก็บอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ดีอะ
อ้อมอารีมีน้ำใจกับเพื่อนบ้านอยู่กันแบบไม่วุ่นวายอะไรกับใคร
เนนานานก็จะกลับมาบ้านทีเราก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมณตรงนี้นะคะ
แต่ว่าเพื่อนร่วมรุ่นของครูเนสมัยเรียนมัธยมด้วยกันนะคะ
นายธีรวุฒิโพธาพุทธิพันธ์ก็บอกว่าเรียนรุ่นเดียวกับครูเน
แล้วก็เป็นลูกศิษย์พ่อกับแม่ของครูเนด้วยพ่อกับแม่ก็เป็นครู
พอเรียนจบมาก็แยกย้ายกันเห็นข่าวก็ตกใจมาก
ก็ไม่ได้มีวี่แวว อะไรว่าครูเนมี ปัญหาอะไร กับใครทะเลาะกับใครรู้สึกใจหายเพราะว่า อย่างน้อย ก็
หรือเกิดอะไรขึ้นกันแน่เบื้องต้นก็คาดว่าอาจจะล้มอุบัติเหตุ

คุณครูก็เพิ่งอายุสี่สิบเท่านั้น นะครับอ่า ใช่ค่ะ